เป็นโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ

อ้าว ไปไหมล่ะ ร้านเนี้ย โอ้ โปร โปรดีเหมือนกันนะ

อุ้ยน้องใบตอง คุณชิสาอยากได้ของฟรีมันก็ต้องเสี่ยงค่ะ ค่ะ

เอ้า เล่าให้ฟังถึงโปรนี้กันหน่อย
โปรโมชั่นเด็ดที่เขาว่าคืออะไร
โปรแรกงูกัดแจกน้ำฟรีหนึ่งแก้ว

อาทาราชาวัดชุมพรลองดูสิไอ้โปร๓บี๊ยะตั้งหนึ่งรัง

หรือว่าอยากกินข้าวต้มฟรีเขาอาจจะจ่ายก็ได้นะ

หรือคุณ คุณเลือกอันไหนคุณชนะเอาให้แบบคุ้มไอเดียเนาะ
สำหรับคนที่ขี้คอแห้งอย่างผม

ได้เดี๋ยวดิฉันจะเตรียมชุดประถมพยาบาลไว้ให้นะคะ
ให้ดูขำนะคุณผู้ชมนะ